ผมให้ฉายาว่าโจรสาวพันหน้า
เสื้อผ้าก็เยอะทรงผมก็เปลี่ยนบ่อย
หรืออาจจะเรียกว่าโจรสาวแฟชั่นก็ได้นะฮะ
คราวนี้เข้ามาขโมยของในร้านขายของแห่งหนึ่ง

แต่งตัวซะสดใสสีสันสะดุดตาเลยนะไปดูกันครับ
นี่ป่ะ นี่ไงนี่ ค่ะ เนี่ยมา แล้ว มาแล้ว

เขียนผิวอยู่ แป๊บแป๊บเดี๋ยวหนูแป๊บเดี๋ยว นี่เนี่ยอันนี้นี่นี่ผู้หญิงคนนี้ถอยออกปุ๊บนี่ไงเห็นว่ารูดกระเป๋ารูดปุ๊บใส่เลย

แม่หยิบซุกใส่กระเป๋าสีเขียวของเธอเลยนะ
ใช่ค่ะแม่แต่งตัวนี้สีตัดกันหมดเลยนะคุณนะ
ก็นี่ไงสาวสวยใส่เสื้อสีส้ม

หมวกสีชมพูใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋าสีเขียวนะฮะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ก่อเหตุแบบนี้บ่อยครั้งนะ
แต่มาแต่ละครั้งแปลงโฉมมาไม่เหมือนกัน
ทำให้เจ้าของร้านและพนักงานบางครั้งก็จำไม่ได้ไง
มันก็เลยจับตัวไม่ได้สักทีนะครับ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดในร้านตีผลไม้ดองนะครับ
เป็นร้านค้าส่งค้าปลีกที่อยู่ในซอยศูนย์การค้าสายสาม
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ขณะที่เดินเลือกซื้อสินค้าแต่ไม่ซื้อไม่จ่าย
เพราะว่าเอาซุกไว้ในกระเป๋าแบบนี้นะครับ
แล้วก็หนีหายลอยนวลไปคุณเอาตระก้าไปวางไว้ที่เดิม
แต่สินค้าไม่จ่ายเงินเพราะมันอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดแล้วนะครับ
มูลค่าความเสียหายในการขโมยไปครั้งนี้ก็เป็นเงิน สามพัน บาทนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวจริงเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะ
แต่ว่าทางเจ้าของร้านนำหลักฐานเข้าแจ้งความ
กับตำรวจสพเมืองระยองเมื่อวานนี้นะครับ
เราได้พูดคุยกับทางเจ้าของร้าน
ก็คือคุณป้าวิราพรชมแสนยาธรรม
คุณป้าบอกว่าโจรสาวรายนี้นะ
จริงแล้วคิดไปคิดมานะมาที่ร้านบ่อย
แต่มาแต่ละทีนะก็มาไม่เหมือนเดิมนะครับ
แปลงโฉมมาทุกครั้งเลยนะครับ
โดยขับรถยนต์สีขาวมาจอดข้างร้าน
และอย่างที่บอกว่าการแปลงโฉมของโจรรายนี้
บางทีใส่ผมปลอมมาบ้างแหละ
บางทีซอยผมหรือมันเป็นวิกก็ไม่รู้
บางทีก็สวมหมวกปิดบังใบหน้า
มาแต่ละทีเสื้อผ้าก็ไม่ซ้ำกันนะครับ

ตอนนั้นเรียกปรับเงินไป สองพัน บาท

ครั้งนี้คือตัวคุณป้าเองเจ้าของร้านก็จำหน้าไม่ได้
มีเพียงลูกน้องผู้ชายคนหนึ่งจำได้
พอจำได้พอเห็นปุ๊บตะโกนเรียกทันที

พร้อมกับสินค้าที่ขโมยใส่กระเป๋าไปหลายอย่าง
คือตอนที่เรียกแล้วเขาเดินหนี

คือตัวพนักงานร้านหรือว่าลูกน้องไม่รู้

จับได้อีกทีก็คือมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ออกเฟสว่าไอ้ขโมยตัวแสบเนี่ยขโมยมาอีกแล้ว
ชอบมาขโมยของที่ร้าน

แล้วก็ลงเฟสสาธารณะ

แต่ว่าเราจำเขาไม่ได้หรอกแต่มีลูกน้องอยู่คนหนึ่ง
ลูกน้องพม่าน่ะจำได้
พอเจอลูกน้องพม่าคนนี้ถึงจะทิ้งของหนี
แต่ว่าทุกครั้งเราก็ไม่เห็นเนอะ นี่ฮะ

บอกว่าสงสัยโจรสาวรายนี้น่าจะไปก่อเหตุที่อีกหลายร้านด้วย

ทีนี้เมื่อเช้านี้นะฮะทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุย
กับร้านรวงแถวนี้เหมือนกันนะครับ
ไปที่ร้านขายขนมที่ตลาดแม่แดง
ไปคุยกับคุณพี่วันเพ็ญอภิพรสมบัติ
คุณพี่ก็บอกว่าก็เคยมีหญิงรูปร่าง
รูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับโจรสาวรายนี้
แต่คราวนั้นแต่งตัวมิดชิดใส่หมวก

เข้ามาเลือกสินค้าและสอบถามราคา

เข้ามาก็ต้องออกทางเดิม

ทีนี้พันธุ์ตำรวจโทคำพันธ์ขวัญทองสาวสืบสวนสพเมืองระยองนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดที่อาจจะบันทึกภาพโจรสาว
หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะแปลงโฉมเป็นอะไร
แล้วก็รถคันต้องสงสัยที่ผู้หญิงคนนี้ขับมา
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินกฎหมายให้ถึงที่สุด
เนื่องจากก่อเหตุขโมยสินค้าหลายร้านแล้ว
เพราะว่าถ้าดูจากรูปภัณฑ์สันธารนะ
ตำรวจอาจจะทำงานยากนะเพราะมาแต่ละทีไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าดูจากรถที่ผู้หญิงคนนี้ขับมาอาจจะตามตัวเจอ
รถสีขาว ใช่ฮะ นะฮะระมัดระวังกันหน้าร้านค้านะครับค่ะ